คนนี้คุณแม่ลูกหนึ่งแต่ งานก็ปังเหมือนกันน้ำชา ชีรณัฐ ค่ะ อืม
หายไปสิบปีวงการเพลงล่าสุดกลับมาปล่อยซิงเกิลแล้วนะจ๊ะ
กับเพลงที่ชื่อว่าชาบู
อู้ มีความรักที่ดีดี เลี้ยวเข้ามาทางนี้ได้เลย แต่ความรักที่พิเศษให้เพียงเฉพาะเธอ รักล้นกว่าชาบู รับรองไม่หมดอายุ
โหเพลงแรกตับไตไส้พุงเนาะตอนนี้มาชาบูเลย
ชาบูและชาบูนี่มีความหมายนะชาก็ชื่อน้ำชาไง
บูก็แบบบูบูแบบเอออะไรอย่างนั้นก็เลยเป็นชาบู
นี่คุณผู้ชมไม่บอกไม่รู้เลยนะว่า
นี่คือน้ำเออน้ำเสียงของคนลูกหนึ่งนะคะยังสวยแจ่มค่ะที่สำคัญ
หุ่นค่ะหุ่นผอมเพียวเอวบางสุดไม่ต่างกับน้ำชาสมัยสิบปีที่แล้วเลย
งานนี้เธอบอกว่าตั้งใจกลับมาทำเพลงค่ะเพราะว่าคิดถึง
อยากทำงานในวงการอีกครั้งหนึ่งคาดหวังเลยแฟนๆจะได้สนุกสนาน
กับซิงเกิลน่ารักนี้นะคะส่วนงานละครยังไม่มี plan ค่ะ
โฟกัสเรื่องงานเพลงให้เต็มที่ก่อนนอกจากนี้นะคะเล่าถึงชีวิตความเป็นอยู่
คุณแม่ลูกหนึ่งด้วยเธอบอกว่าเธอเหอะหลุดแล้วก็ติดลูกชาย น้องน้ำทะเล เอามาด้วยเหรอ
นะคะแต่ช่วงนี้ก็ชีวิตก็จะวุ่นเนาะซิงเกิลก็
มีคุณแม่ก็มีอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะแต่ว่าลูกชายก็น่ารักนะ

เป็นเชิงแบบเหมือนดูแลตัวเองเยอะออกกำลังกายด้วยแล้วเจ็ดวันก็คือเต็มแล้วก็
ว่างเมื่อไหร่ก็คืออยู่กับลูกว่างเมื่อไหร่ก็เปิดลูกหมูสามตัวอ่านให้ลูกฟัง

แต่มีความสุขมากค่ะ

แล้วเราก็ขณะเดียวกันก็คือเราไม่ทิ้งความฝันเรา

แต่งงานถึงมีลูกแล้วแต่ว่าอย่าทิ้งความฝันนะคนเราก็ต้องมีความฝันนะ
ถูกต้องแล้วค่ะแหมสุดสตรองเลยนะคะ